ส่วนที่นครนายกครับอันนี้เนี่ยมีพายุฝนฟ้าขนองกระหน่ำเลยนะคุณผู้ชม
บางบ้านโดนต้นไม้ทับหลังคาบางบ้านไฟช็อตนะฮะ
ดูสภาพสิคุณผู้ชมฮะโอ้โหไฟช็อตแล้วไฟกำลังลุกไหม้ ลามไปตามสายไฟอะ เออมีเสียงโวยวาย ช็อตมาได้ไงอะ
ไม่อย่างนั้นไฟมันจะลามไปมากกว่านี้แล้วนะ

บ้านเรือนชาวบ้านก็เสียหายแน่นอนจากแรงพา
ยุ ชาวบ้านเขาก็โอ้โหดูคุณผู้ชมต้นไม้เบอเร่อเลยนะฮะ ล้มขวางถนนแบบนี้เลย ชาวบ้านบอกไม่เคยเจอเลยนะไม่เคยเจอลมพายุที่มันรุนแรงขนาดนี้มาก่อน ต้นยางต้นไม้
ทับสายไฟไปด้วยครับ แล้วต้นไม้ก็ไปทับหลังคาบ้านหลังเนี้ยโอ้โหมีบ้านพังเสียหายข้าวของในบ้านก็เละเลย
บางหลังเขาเปิดเป็นร้านซ่อมรถคุณผู้ชมฮะเป็นร้านซ่อมรถแต่โดนพายุพัดต้นไม้ล้มมาทับ
พังหมดมูลค่าความเสียหายเขาบอกน่าจะหลายแสนอยู่โอ้โหนี่ทะลุเข้ามาในบ้าน
คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงอีกคนนึงอย่างคุณยายสมบูรณ์ มาดูกันหน่อย คุณยายสมบูรณ์ทางขวานี่นะ ค่ะ
อายุตั้งเจ็ดสิบแปดปีแล้วแกเล่าว่าตอนพายุมาเนี่ยยายก็นั่งอยู่ในบ้าน
อยู่กับหลานอีกสองคนนั่งไปใจคอไม่ดีอกสั่นขวัญแขวนกันไปหมด
เพราะต้นไม้มันทับหลังคาบ้านครับข้าวของในบ้านก็พังไปหมดเลยโอ้โหสงสารยายจัง

บางจุดชาวบ้านบอกแบบนี้คุณผู้ชม พายุแรงมากถึงขนาดว่า
ปลายเสาทงที่มันสูงตั้งห้าหกเมตรถูกซัดลู่ลงมาเกือบถึงพื้นเลย
แล้วหลังเกิดเหตุครับนายกอบตหินตั้งท่านไม่ได้นิ่งนอนใจ
ท่านสมปองเสนา ลงไปสำรวจความเสียหายทางขวานี่ฮะ
ท่านสมปองครับแต่พอไปสำรวจความเสียหายเบื้องต้นยังดีหน่อย
เจอผู้บาดเจ็บครับแต่ก็มีบ้านสามหลัง
แล้วก็ทรัพย์สินในนั้นเสียหายไป
จากนี้เดี๋ยวจะให้การช่วยเหลือต่อไปครับ
แล้วที่มันน่าเป็นห่วงคือไม่รู้จะอยู่ยังไงต่อ
พอหลังคาพังเกิดพายุมาอีกรอบนึงนี่สิเดือดร้อนเลย